คุณผู้ชมคะคนในครอบครัวคนในสังคมของเราเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากเลยนะคะ
อย่างครอบครัวนี้เขาอยู่กันสี่คนมีน้องอาร์ตอายุสิบขวบ
แล้วก็มีคุณพ่อมีคุณปู่คุณย่า
สมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็มีทั้งผู้พิการผู้ป่วยคนสูงอายุ
แล้วน้อง อาร์ตก็ต้องรับภาระในการดูแลในการแบ่งเบาอะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าหลังจากที่น้องอาร์ตกลับมาจากโรงเรียน
เขาต้องช่วยดูแลพ่อที่เป็นเบาหวานและถูกตัดขา
ดูแลยังไงบ้างภาพนี้น่าสงสารมากนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมน้องอาร์ตก็ปาดน้ำตา
หลังจากกลับมายังไม่ทันเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดลูกเสือเลย
ตรงเข้ามาหาคุณพ่อก่อนมาช่วยบีบช่วยนวดให้กับคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อถูกตัดขาไปหนึ่งข้าง
เนื่องจากคุณพ่อเป็นโรคเบาหวานนะคะ
น้องอาร์ตหรือว่าเด็กชายอนุชาบุญไทย
เป็นนักเรียนชั้นปห้าอยู่ที่โรงเรียนวัดคุ้งยาง
ตำบลบ้านด่านอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
ไม่ได้ไปทะเลถลายไม่ได้ไปเตะบอลไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
แต่รีบตรงกลับมาที่บ้านเลยค่ะ
พอมาถึงแล้วเนี่ยมาช่วยคุณย่า

เอาเฉพาะเมล็ดไปขายให้กับพ่อค้า
กิโลกรัมนึงเนี่ยได้สี่บาทห้าสิบตังค์เองอะ ได้น้อยนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องก็เอาไปขายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ค่ะ
แปลว่าวันหนึ่งได้เงินมาประมาณสักร้อยสองร้อยบาท
เอาเงินตรงนี้มาให้ครอบครัว

ออกไปวางข่ายดักปลาตามท้องไร่ท้องนาค่ะ
เพราะว่าตอนเช้าน้องก็จะได้มีปลามา
มาให้คุณย่าทำกับข้าวเอาไว้กินกันในครอบครัว
เพราะว่าคนในครอบครัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะ

คือคุณพ่ออานนท์ก็ป่วยเป็นเบาหวาน

ที่สองคือคุณปู่ค่ะคุณปู่เฉลย

คุณปู่ก็ป่วยเป็นเบาหวานเหมือนกัน

ช่วยแกะเมล็ดข้าวโพดคุณย่ารวย
อายุหกสิบสามปีอายุเยอะแล้วอะ ค่ะ

บอกว่าพ่อแม่ของน้องอาร์ตเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่น้อง

เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชม

พ่อของน้องอาร์ตก็ไม่สามารถไปทำงานหนักได้อีกเลย
ส่วนคุณปู่ของน้องอาร์ตก็ป่วยเป็นโรคเบาหวาน

ฟังอะไรก็ได้ยินไม่ค่อยจะชัด

ใครจ้างคุณย่าให้ไปทำงานคุณย่าก็ไป

อย่างน้องอาร์ตคอยช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว

อย่างคุณพ่อเนี่ยนะก็เช็ดตัว
ทาแป้งเอากระโถนของเสียต่าง
ไปเททิ้งทำความสะอาดกระโถน

แกะเมล็ดข้าวโพดเอาไปขาย
ไปหาปลาไปเก็บผักเป็นอาหาร
แล้วน้องเนี่ยเป็นเด็กประหยัดไม่เคยที่จะเรียก

หรือว่าของใช้ฟุ่มเฟือยแพงเลย

ไปถึงเนี่ยนะเห็นน้องอาร์ตเขาใส่ชุดลูกเสือ

มันขาดมันยุ่ยแล้วอะค่ะแต่น้องก็
ยังใส่ไปโรงเรียนแล้วก็ถามนะว่า คุณย่าย่าจ๋าปัจจุบันเนี่ย กัดกระหูพอดี
รายได้ที่อยู่กินกันสี่คนเนี่ยเอาเงินมาจากไหนจ้าย่า
ย่าบอกว่าก็ได้มาจากเบี้ยยังชีพคนชราของปู่กับย่านี่แหละ
รวมกันเดือนหนึ่งก็พันกว่าบาท
แล้วก็คุณย่าบอกด้วยนะคะว่าอยากให้ลูกชายก็คือพ่อของน้องอาร์ตเนี่ยนะ
มีขาเทียมจะได้ทำงานช่วยเหลือตัวเองได้บ้างไม่เป็นภาระของใคร
ส่วนตัวย่าสิ่งที่ย่าต้องการเนี่ยย่าอยากได้อุปกรณ์ช่วยฟังของคนหูตึง
ย่าจะได้ฟังได้ยินชัดเจนขึ้นแล้วก็ทำงานได้คล่องตัวขึ้น
ย่าก็อยากให้หลานชายคือน้องอาร์ตได้เรียนหนังสืออย่างเต็มที่
ได้เรียนสูงจะได้เอาความรู้มาช่วยเหลือตัวเอง
คุณผู้ชมคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วสงสารสี่ชีวิตของครอบครัวนี้
อยากจะช่วยเหลือก็สามารถที่จะโอนเงินได้นะคะ
บัญชีของธนาคารกรุงไทยเราขึ้นเลขที่ให้อยู่หน้าจอตอนนี้แล้ว
แล้วก็ดูภาพน้องอาร์ตก็เช็ดตัวคุณพ่อปาดน้ำตาไป
ด้วยความน่าสงสารแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ